สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
พี่ใจเย็นนะทุกอย่างทางออกคือการคุยพี่นะ เราไม่กลัวแต่เราขอเจรจากันก่อน
แกขอคมความทรงพลที่ถูกแต่เข้าไปก่อน
ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามเราก็เห็นพร้อมๆกันว่าข้อเรียกร้องที่สองนี้เนี่ยกว่าจะเดินทางไปถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยมันมีอย่างอื่นที่มัน แทรกเข้ามา
มันเพิ่มเข้ามาแล้วก็ระหว่างทางนี้ยังมีอีกหลายประเด็นนะคะ
ในการชุมนุมครั้งล่าสุดคือเมื่อวานนี้ในช่วงเย็นต่อค่ำเนี่ย
ประเด็นนำเนี่ยเป็นประเด็นข้อเรียกร้องที่สามคือเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งอาจจะกลายเป็น ทงที่ใหญ่ที่สุดนะตอนนี้ในสามข้อเรียกร้องไปแล้ว
เพราะว่าหนึ่งคือผลเอกประยุทธ์ลาออกนั้นคงตัดทิ้งได้
แต่เขาไม่ได้ตัดนะคะที่ฉันตัดให้เพราะว่าคือดูท่าทางแล้วก็คงไม่เกิดขึ้น
เรื่องร่างรัฐธรรมนูลก็ไม่แน่ใจว่าจะช่วยลดทอนได้ไหม
ทีนี้ทงที่สามของเขาก็คือข้อเรียกร้องที่สามเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะ
กลายเป็นเรื่องที่ค่อยเพิ่มพื้นที่มากขึ้นในการพูดถึงในการชุมนุม
วันนี้ตอนแรกเราจะคุยเรื่องนี้เป็นหลัก
แต่กลายเป็นว่าระหว่างวันถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวการเมือง
ก็จะเห็นได้ว่ามีการรวบรวมรายชื่อของสส พลังประชารัฐแล้วก็สวบางส่วนนะคะ
ที่เตรียมจะเข้าชื่อกันเพื่อเสนอในสภาว่าจะมีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่า
ในเจ็ดร่างรัฐธรรมนูลที่จะมีการแก้ไขทั้งหมดทั้งฉบับนี้นั้นสามารถทำได้ไหม
เพราะไปใช้บางมาตราในรัฐธรรมนูลหกสิบนี้
บอกไว้ว่าไม่มีอำนาจที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

คืออย่างไรก็แล้วแต่เราต้องรอให้ไปถึงวันที่สิบเจ็ดก่อน
รอให้มีการรับหลักการร่างรัฐธรรมนูลก่อน
แล้วเขาก็จะเอาไปคุยกันในสภาเรื่องการยื่นสารรัฐธรรมนูล

ส่วนอีกสองท่านน่าจะบอกดิฉันได้มากกว่านี้ค่ะว่า
หลังจากนี้เอายังไงกว่าจะไปถึงวันที่สิบเจ็ดมันจะรอกันไหวหรือเปล่านะคะ
สองท่านท่านแรกคือรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ค่ะ

ตอนแรกว่าจะคุยเรื่องคณะกรรมการสมารณฉันอะไรไปก่อนเอาเรื่องรัฐมนุนก่อนเลยก็ได้ค่ะ
สสวจะยื่นเนี่ย มันจะมีผลอะไรให้รัฐธรรมนูล
เมื่อรับหลักการไปแล้วจะชะงักอีกไหมคะ ก็อาจจะทำ
ให้ล่าช้าออกไปเพราะว่าถ้ายื่นต้องดูก่อนว่า
หนึ่งเขายื่นประเด็นไหน ยื่นเรื่องอะไรถ้าฟัง
ตามข่าวเนี่ยเหมือนกับยื่นว่า สภาเนี่ยนะครับ
รัฐสภาเนี่ยไม่มีอำนาจที่จะ พิจารณาในเรื่อง
การแก้ไขรัฐมนูลนี้โดยเขาอ้างว่าเป็นการยก
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นไปตามนี้หรือไม่
เอาประสบการณ์คุณองค์อาจนะคะคือคือวันที่สิบเจ็ด
มันจะเข้าเจ็ดร่าง แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ก่อนที่จะมีคณะกรรมธิการก่อนรับหลักการ

แล้วพอเสร็จแล้วก็มีกรรมาธิการก่อนรับหลักการมาอีกประมาณสักเดือนหนึ่ง
แล้วสมมุตินะคะคือโหวตรับหลักการกันเข้าไป
แล้วถ้ามีอันนี้อีกบรรยากาศมันจะดีเหรอ

ที่ทำให้คนจำนวนไม่น้อยก็อาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับการจะแก้ไขรัฐธรรมนูลนี้

คณะกรรมการพิจารณาเรื่องของการแก้ไขรัฐมนูลเนี่ย
จะแก้อะไรตรงไหนกันบ้างยังไงอะไรต่าง
พอกำลังจะโหวตเมื่อครั้งที่แล้วนะครับในวาระรับหลักการ
ก็มีการมาเสนอกันทันทีขนาดนั้นซึ่งหลายคนในที่ประชุมก็ไม่รับรู้มาก่อน
แน่นอนที่สุดผมไม่ทราบพรรคอื่นยังไงแต่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่รู้มาก่อน
อยู่ดีก็มาบอกว่า ให้ไปหาคนมาเป็นกรรมาธิการ ก่อนพิจารณาก่อนรับหลักการ
อีกคนหนึ่งที่ไม่รู้ชัดเจนเพราะท่านพูดบนบันลังในฐานะเป็นประธานรัฐสภา

ก็บอกท่านก็ไม่ทราบมาก่อนเหมือนกัน
ผมเป็นประธานสสพรรคประชาธิปัตย์ผมต้องเรียกประชุมสสด่วน นะครับ
เพราะตอนที่เราประชุมกันเดิมเนี่ยก็คือว่าเราเตรียมว่าจะต้องตั้งกรรมธิการพิจารณาใช่ไหมครับ
อะไรทุกอย่างเรียบร้อยเตรียมตัวบุคคลอะไรไว้
แต่พอเขาบอกให้รับหลักการให้มีกรรมธิการพิจารณาก่อนรับหลักการ
ผมก็ต้องถามสสว่าจะเอายังไงก็ต้องเรียกประชุมด่วนเลย
ภายในพอทราบเรื่องปุ๊บภายในไม่ถึงสิบนาทีส่งไลน์
สอสอทุกคนมาประชุมกันที่ห้องประชุมห้องหนึ่งนะครับแล้วก็สอบถาม
ปรากฏว่าสอสอส่วนมากประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วย อืมอืม
ไม่เห็นด้วยเราก็เลยต้องลงมติไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
เราก็ไม่เห็นด้วยกับการตั้งคณะกรรมธิการก่อนรับหลักการ
คือคืออย่างนี้นะคะเรียนถามเอาบรรยากาศก่อนค่ะคุณประเสริฐ
คือถ้าสมมุติมันมีลักษณะของการยื่นจริงคือรับหลักการไปแล้วเนี่ยนะคะ
แต่เราไปยื่นแล้วสมมุติว่า ได้มติแล้วก็ไปไปยื่นสารรัฐธรรมนูลเนี่ย
ประเมินการเมืองเลยค่ะบรรยากาศ
ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยค่ะ
ถ้ารับหลักการไปแล้วเนี่ยแล้วมายื่นให้สารรัฐมนุนตีความอีกเนี่ย
ผมได้แสดงออกให้เห็นถึงว่าต้องการยื้อเวลาหรือไม่
และความจริงใจในการแก้ไขร่ำนูนมีขนาดไหน
ธรรมเนียมปฏิบัติในอดีตที่ผ่านมานะฮะ
เวลาเรื่องการแก้ไขรำนูนเข้ารัฐสภาเนี่ย
ผมเห็นแต่มีการรับหลักการในวาระหนึ่ง
แล้วก็นำไปสู่กระบวนการตั้งสอสร.
เลย นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ย
ผมไม่เข้าใจว่าทางฝ่ายวุฒิสภาบางท่าน
ผมไม่ทราบว่ามีจุดมุ่งหมายอะไรและมีประเด็นอะไร
เปิดโอกาสให้มีการแก้ไขได้ ค่ะ นะครับไม่ได้เป็นการปิดโอกาสเลย
ในเรื่องนี้เนี่ยผมเรียนว่าถ้าดูตั้งแต่ต้นนะ
ความเป็นมาเนี่ยพักเพื่อไทยเองเนี่ย
ได้ยกร่างขึ้นมาก่อนและเอาเข้าสู่รัฐสภา
หลังจากนั้นก็พักร่วมรัฐบาลเนี่ยก็เอาร่างมาประกบ
พอเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาก็มีการตั้งกรรมธิการเพื่อศึกษาก่อนรับหลักการ
ใช้เวลาเดือนหนึ่ง ใช้เวลาเดือนหนึ่งเนี่ยผมได้ดูรายงานของของกรรมาธิการฉบับนี้
ปรากฏว่าในรายงานนี้ไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรเลยครับ
เพียงแต่เอาความเห็นของกรรมาธิการแต่ละท่านนี่เข้ามาแสดงในรายงานนั้น
บันทึกไว้อย่างเงี้ บันทึกไว้เหมือนกับไม่มีการศึกษาเลยเพราะอะไร
ถ้าศึกษาให้จบเนี่ยค่ะมันต้องชี้บอกว่าเนี่ย
ข้อดีข้อเสียและมีผลสรุปว่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเนี่ยอันนี้ก็ช้า
ไปแล้วเดือนหนึ่งนะครับแล้วกว่าจะเข้าวันที่สิบเจ็ด ถ้ามีรับหลักการแล้วไปยื่นตีความเนี่ยกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับนี่ผมไม่ทราบนะแต่กว่าที่จะ เข้าสู่การพิจารณาเนี่ย
ว่า จะรับหรือไม่รับนี่ต้องใช้เวลาอีกนานเนี่ยผมมองว่า เป็นการเล่นเกมหรือเปล่านะครับในประเด็นนี้ คืออย่างนี้ค่ะคือเนื่องจากประเด็นนี้มันมาระหว่างวัน

แต่เดี๋ยวเดี๋ยวในวันถัดไปเนี่ยจะต้องต้องเป็นสว.
หรือว่าอย่างน้อยก็เป็นพลังประชารัฐที่ลงชื่อเนี่ยจะได้

แต่ฉันขอถามประสบการณ์ก่อนคือเอาประเมินบรรยากาศการเมืองนะคะ
คือจริงอันนี้มันเป็นข้อเรียกร้องที่สองซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าในแง่ของข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมจะถูกตอบรับ
จากการแก้ไขรัฐมนุนฉบับนี้ถ้ามันมีการแก้ไขจริงเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าเบื้องหมวดตกลงหมวดหนึ่งหมวดสองเอายังไงตั้งแต่สสรเลยตกลงสองร้อยเลือกตั้งหมดหรือหนึ่งร้อยห้าสิบบวกห้าสิบนะคะ
คำถามก็คือว่าประเมินสถานการณ์การเมืองยังไงคะคือเราคุยกันวันที่เก้า
ฉันรอนับวันรอทุกวันว่าเมื่อไหร่สภาจะได้คุยเรื่องนี้สักที
มันจะลดทอนอารมณ์คนข้างนอกได้นะคะ
ผมว่าท่าทีของของการแสดงออกในวันนี้
ทั้งสวและทั้งสส ฝ่ายรัฐบาลบางท่านนะขออนุญาต
ก็คือสถานการณ์ไม่ได้ลดอุณหภูมิการเมืองลงเลย
กับเติมฟืนเข้ากองไฟนะครับ
เพราะว่าบรรยากาศขนาดนี้เนี่ยเรื่องการแก้ไขลำนูนเนี่ย
ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ
แล้วก็มีการเห็นพ้องกันทั้งหมด ผมว่าทั้งประเทศเลยนะครับ
แม้กระทั่งพักการเมืองฝ่ายรัฐบาลเองหลายพักก็ยังเห็นพ้องว่า
ควรจะมีการแก้ไขรัฐมนูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่
สวสองร้อยห้าสิบท่านเนี่ย ไปโหวตนายกรัฐมนตรีได้เนี่ย
วันนี้ประชาชนไปถามทุกท่านนะ เขาอยากให้เปลี่ยนทั้งนั้นนะครับ เข้าใจค่ะ
อยากให้แก้ตรงนี้เพราะฉะนั้นประเด็นการแก้ไขลำนูนนี่
ปรากฏโดยทั่วแล้วการที่มีการทำอย่างนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย
ผมคิดว่าจะเป็นการเติมบรรยากาศ ให้มันร้อนแรงขึ้นนะครับ
คุณคุณองค์อาจค่ะที่ฉันขอประสบการณ์ในสภาคือ
สมมุตินะคะถ้ามีการยื่นจริงคือต้องผ่านรับหลักการร่างธรรมนูลที่สิบเจ็ดไปแล้ว

ซึ่งถามอาจารย์ภัยบูลมาก่อนเข้ารายการนะคะ
เอาประสบการณ์ในสภาคือ คือ ยังไงคือมันมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่การเสนอเรื่องนี้
แล้วขอมติจากสภาแล้วจะได้มตินั้นไปยื่นสารรัฐมนูลคะ
หนึ่งเท่าที่ผมจำได้นะผมคืออยู่ในสภามายี่สิบกว่าปี
แล้วก็ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยปกติไม่ได้มีบ่อย
การประชุมระหว่างสสสวเนี่ยนะครับยิ่งในอดีตก็ยิ่งไม่บ่อย
ตอนหลังนี้ก็มีเพิ่มมากขึ้นเพราะต้องพิจารณาอะไรมากขึ้น
ปรากฏว่าเท่าที่ผมจำได้เนี่ยไม่เคยมีการประชุมร่วมรัฐสภา
เพื่อจะมาพิจารณาว่า มีสสหรือสวเนี่ยยื่นเรื่องให้ประธานรัฐสภา
ส่งมาให้รัฐสภาพิจารณามีมติ ส่งเรื่องที่เขาร้องนั้นไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ช่องทางทางกฎหมายช่องไหน
อาจจะมีช่องทางไหนซึ่งเราผมอาจจะไม่ทราบนะฮะ
แต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันไม่เคยมี
เรามีแต่ว่ามีคนส่งเรื่องไปให้ทางรัฐสภา
ประธานรัฐสภาก็ส่งไปให้สารรัฐธรรมนูญนะครับ

ประธานรัฐสภาก็เพียงแต่พิจารณาว่าเป็นไปตามกฎหมายไหม

แต่เท่าที่คุณจอมขวัญบอกผมเนี่ยเมื่อสักครู่คือว่า
จะให้สภามีมติถูกต้องไหมครับ
เพื่อจะส่งไปให้สารรัฐธรรมนูล
จะให้รัฐสภาด้วยนะฮะทั้งสสสว
คือดิฉันก็ได้คำตอบจากอาจารย์ไพบูลย์ ใช้ โทรศัพท์ ค่ะ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นพูดตรงไปตรงมาตรง นี้เนี่ย
ผมไม่แน่ใจว่าท่านอ้าง กฎหมายมาตราไหนรัฐมนูลส่วนไหน
หรือกฎหมายอะไรอย่างไรนะครับถ้าเราทราบตรงนี้ก็จะได้มานั่งคลี่ดูกันได้ว่า
มันเป็นไปอย่างนั้นได้หรือไม่หรือผมคิดว่าเอาเอาง่ายก่อน
ผมคิดว่า สมมุติว่าเป็นไปอย่างที่ท่าน คุณไพบูลย์ว่านะครับ
คนที่ต้องพิจารณาคนแรกคือประธานรัฐสภาพิจารณาอะไรทราบไหมครับ
พิจารณาว่าจะบรรจุอยู่ในระเบียบวาระหรือไม่

หน้าที่ของประธานว่าการประชุมรัฐสภาต้อง
ประชุมอะไรกันบ้างเนี่ยมีประมาณสิบห้าสิบหกข้อถ้าผมจำไม่ผิด
สิบห้า หัวข้อเนี่ย ผมยืนยันว่าไม่มีว่าที่ประชุมมาประชุมร่วมกัน
เพื่อลงมติพิจารณาเรื่องอะไรที่จะส่งไปให้สารรัฐมนูล
ผมคิดว่าผมจำได้ชัดเจนว่าไม่มี
ในทางปฏิบัติอยู่สภามายี่สิบกว่าปีก็ไม่เคยเจอ
และอ่านสารอ่านเรื่องของรัฐมนูลมาเนี่ยหลายรอบ
โดยเฉพาะภาระหน้าที่หน้าที่ของการประชุมรัฐสภาเนี่ยนะครับมีหลายเรื่องนะฮะ
กว่าเรื่องเนี่ย ผมคิดว่าไม่มีนะครับ
เรื่องที่บอกว่า เรื่องที่บอกว่าเอาเข้ามาสู่ที่ประชุมรัฐสภา
พิจารณาก่อนจะส่งไปให้สารรัฐมนูล
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าด่านแรกที่ต้องเจอก่อนเลยก็คือว่า

ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่ของที่ประชุมรัฐสภาจะพิจารณา
นักข่าวไปถามอาจารย์วิษณุเครืองามด้วยนะคะรองนายกก็นั่นแหละค่ะ
มักจะให้ความเห็นทางกฎหมายแต่ว่าอาจารย์วิศนุก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้พูดชัดเจน
เพราะว่าอาจารย์บอกก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่า จะมาแบบไหนหรือว่าเป็นประเด็นแบบไหนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวยังไงเราต้องหาเวลาคุยกับคนที่เข้าชื่อกันนะคะ
มีทั้งสวแล้วก็พลังประชารัฐบางส่วน
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าขอกลับมาประเด็นหลักของเราวันนี้ก็คือว่า
ถ้าข้างนอกสภามีสามข้อเรียกร้อง
แล้วถ้าดูนะคะถ้าดูจากคนนอกเนี่ย
เราก็จะเห็นได้ว่าประเด็นข้อเรียกร้องที่สาม
ซึ่งสังคมส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสบายใจที่จะพูดในที่สาธารณะอยู่แล้ว
ดิฉันจะถามคำถามเดิมกับทั้งสสสว
ซึ่งเป็นคนในสภาว่าเป็นไปได้ไหมที่สภาจะทำหน้าที่นี้แทน
ให้ทุกคนได้พูดปลอดภัยและมีเสรีภาพเสมอกัน
เพราะอย่างน้อยรายการทีวีให้แบบนั้นไม่ได้นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรียนกลับมาเริ่มที่คุณประเสริฐก่อนนะคะ
เรียนถามประเด็นนี้ค่ะจริงถามหลายท่านที่อยู่ในสภา

ใดก็แล้วแต่ที่จะเปิดพื้นที่ให้ผู้ชุมนุมเข้าไป
เพราะว่าผู้ชุมนุมเขาปฏิเสธกลไกที่คุณชวนเสนอนะคะ
เรื่องของคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์
เพราะเขาเชื่อว่ากลไกปกติทำได้อยู่แล้ว
โดยเฉพาะข้อเรียกร้องที่สามเรื่องปฏิรูปสถาบัน
คือเอาประเด็นแรกก่อนนะครับว่ากลไกรัฐสภาเนี่ย
ให้ผู้ชุมนุมเข้าไปได้ไหมจริงแล้วเข้าได้นะครับ
ที่ต้องเรียนอย่างนี้ก็เนื่องจากว่าถ้าลำนูนเนี่ย ทั้งสามร่างนะ
คือร่างของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ของภาคประชาชนเข้าเนี่ย
เข้าวาระหนึ่งวาระสองวาระหนึ่งสุดท้ายก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการ
เขาก็สามารถเป็นคณะกรรมธิการในคณะนี้ ในภาคประชาชนได้
เพราะมีร่างของเขาอยู่ด้วยนะครับอันนี้ประเด็นหนึ่ง
ข้อสองที่คุณจอมขวัญถามนะคือเรื่องของ

เรื่องข้อเรียกร้องเรื่องที่สามใช่ไหม

ก็คืออย่างนี้นะครับถ้าลำนูนเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่สองนี้
หลังจากมีการตั้งกรรมธิการร่วมแล้วเนี่ย

ก็จะอยู่ในวงของกรรมธิการ
ซึ่งจะต้องอาศัยข้อบังคับการประชุมรัฐสภา

ผมคิดว่าถ้าร่างทั้งสามร่างเข้าเนี่ย
ผมเข้าใจว่าเขาจะเอาร่างของรัฐบาล

เพราะฉะนั้นแล้วอีกสองร่างร่างฝ่ายค้านกับร่างของไอลอว์
คงจะเป็นร่างที่ประกบหรือเปรียบเทียบเท่านั้น
เพราะฉะนั้นในเรื่องความคิดเห็นต่างเนี่ยว่า
เรื่องหนึ่งสองสามจะแก้อะไรต่างแม้กระทั่งเรื่องปฏิรูปสถาบันเนี่ย
ก็จะอยู่ในวงที่คณะกรรมธิการต้องพิจารณา
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นไปตามข้อบังคับนะครับ
แต่ถ้าที่ฉันดูจากบรรยากาศในในสภาคุณองค์อาจ
คือการพูด ที่ที่ยืนข้อเรียกร้องนี้เป็นหลัก
เพราะว่าเราเห็นลักษณะการขับเคลื่อนข้างนอกสภา
ว่าน้ำหนักมีเพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ
เพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นพื้นที่ซึ่งแบบทุกคนไม่ได้ไม่ได้ปลอดภัยหรือไม่ได้เสรีเท่ากันเนี่ยมันมันเสี่ยงที่
มีความขัดแย้งเพิ่มขึ้นงั้นก็เลยอยากถามคนในสภาว่าคืออะอย่างถ้าคุณประเสริฐบอกเนี่ยคือแต่ว่าโดยในทางตรงเนี่ยเรื่องปฏิรูปสถาบันก็ไม่สามารถที่จะเป็น เป็นเรื่องหลักหรืออย่างน้อย
ให้พื้นที่ค่อนข้างมากเพื่อที่จะถกเถียงได้ใช่ไหมคะ

คืออย่างนี้ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแก้ตรงนี้นิดเดียวต้องขออภัย
ถ้าเป็นกฎหมายธรรมดาเนี่ยประชาชนมีสิทธิ์เสนอชื่อประชาชนเข้าไปเป็นกรรมาธิการ
แต่พอแก้รัฐมนูลเนี่ยไม่มีประชาชนเข้าไปต้องเป็นสมาชิกรัฐสภาเท่านั้น

กรรมธิการต้องขอแก้แต่ว่ากรรมธิการต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่เขาเสนอเข้ามา

ใช้คำว่ารับฟังความคิดเห็นแต่ว่าไม่ได้เข้าไปนั่งเป็นกรรมธิการ

ขออนุญาตแทรกหนึ่งประเด็นของผมก็เหมือนกับคุณองอาจนะก็คือเข้าใจดีนะว่าเข้าไปในเป็น
แล้วเชิญค่ะเนื้อหาค่ะ
เนื้อหาก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมจะพิจารณาเรื่องอะไรอย่างไร
ซึ่งคนที่เป็นกรรมธิการก็หนึ่งมันเนื้อหามก็ต้องพิจารณาตาม ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
เพราะว่าเราพิจารณาเรื่องนี้เรื่องไหนที่เกี่ยวข้อง
ก็สามารถหยิบยกขึ้นมาพิจารณาได้หมดอยู่แล้ว
ส่วนจะพูดอะไรได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยตอนนี้มันขึ้นอยู่กับ
ประธานในที่ประชุมนะครับว่าถามว่าประธานที่ประชุมเขาพิจารณาจากอะไร
ว่าจะพูดเรื่องอะไรได้มากน้อยแค่ไหนก็พิจารณาจากข้อบังคับจากกฎหมาย
ว่าเปิดโอกาสให้พูดได้มากน้อยแค่ไหน นะครับแล้วก็อยู่ที่ว่า
วิธีการที่จะนำเสนอของแต่ละท่านด้วย นะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเรื่องมันจำเป็นต้องพูดนะครับ
ผมคิดว่าประธานก็คงอนุญาตให้พูดแต่ก็อยู่ที่ว่าคุณจะพูดอะไรอย่างไร
ซึ่งถ้าคุณพูดเลยกรอบที่กฎหมายกำหนดไว้แน่นอนที่สุดคนเป็นประธานก็ต้องขอยุติการพูด
อันนั้นก็เป็นเรื่องปกติของที่ประชุมทั่วไป
คืออย่างนี้ค่ะที่ฉันลองลองเอารูปธรรมโยนเป็นคำถาม
ก็คือว่าคือถ้าถ้าเราสังเกตจากการประชุมสภาที่ผ่านมา
ไม่ว่าจะเป็นวาระใดแต่ว่าถ้ามีความเกี่ยวข้องต่อเรื่องของสถาบันเนี่ยนะคะ
แม้กระทั่งกรณีเรื่องของ เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับขบวนเสด็จ
ซึ่งมันอยู่ในระหว่างการชุมนุมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีความจำกัดค่อนข้างมากในสภา
แต่เรื่องของเรื่องคือเราคงไม่เถียงเรื่องเนื้อหาของคนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ต่อการปฏิรูปที่โต๊ะนี้แน่เพราะว่ามันควรจะเข้าสู่กลไกทางการถูกไหมคะ
และที่สำคัญคือกลไกนั้นต้องปลอดภัยต่อทุกคน
ซึ่งทีวีเนี่ยทำให้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะทีวีกฎหลายชั้นกฎเกณฑ์ข้อจำกัดเยอะ
คือแปลว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยเหรอคะที่จะนำสิ่งที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องเข้าไปคุย
โดยไม่ได้แปลว่าไม่ได้แปลว่าเขาถูกและไม่ได้แปลว่าเขาต้องได้ตามข้อเรียกร้องนะคะ
แต่หมายถึงว่าสภามันมีพื้นที่แบบนั้นให้ได้ไหมคะ?
คุณจอมขวัญฮะเมื่อตอนประชุมสองวัน นะครับเปิดประชุมรัฐสภาอภิปรายทั่วไป
มีสสหลายท่านก็อภิปรายเกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมนะ เกี่ยวเนื่องการชุมนุม แล้วก็พูดถึง ข้อสามของข้อเรียกร้อง อืม ค่ะ
อยู่บางท่านก็พูดถึงนะครับ
ผมไม่ทราบว่าใครเป็นประธานประชุมในขณะนั้นก็สามารถพูดได้
เพราะคนคนพูดก็พยายามอธิบายความ นะครับ
ว่าเขามีความเห็นอย่างไรอะไรต่างนะครับ
มีสสผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับสสใหม่ท่านหนึ่ง
ก็พูดเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ สิบห้า อะไรเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็เขาก็พูดได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดผมคิดว่า
เขาพูดด้วยเหตุด้วยผลด้วยเนื้อหาสาระข้อมูล
ผมคิดว่าหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้และ
สิ่งที่เขาพูดมันไม่ขัดข้อบังคับ ไม่ขัดกฎหมายอะไร
เพราะฉะนั้นเขาก็นำเสนอเท่าที่ผมจำได้นะฮะ

คือในการประชุมรัฐสภาเรื่องนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีการอภิปรายถึงเรื่องขบวนเสด็จด้วย
และขณะนี้เนี่ยก็มีท่านสสท่านหนึ่งเนี่ยได้ยื่นยติในเรื่องนี้เข้าสู่ การพิจารณาด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไอ้พูดได้พูดไม่ได้เนี่ย
ผมคิดว่าถ้ามีเหตุมีผล แล้วก็มีประเด็นที่สังคมรับได้เนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะพอไปได้นะครับในเรื่องนี้
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูเจตนาของผู้พูดด้วยนะครับ
ว่ามีเจตนาในใจยังไงอืมถ้ามีเจตนาบริสุทธิ์เนี่ย
อยากจะเห็นอะไรต่างที่อยู่ในกรอบของการทำงานเนี่ย
เพราะว่าท่านประธานอนุญาตแต่ถ้ามันเลยเถิดออกไปเนี่ย
ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ยากท่านประธานคงจะให้ความสำคัญ
เพื่อที่ให้การประชุมดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย
คือฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีการอภิปรายในในลักษณะของสภาใหญ่

แต่ว่าคือเห็นความยากลำบากในการพูด
มันเป็นเรื่องที่ต้องถูกพิสูจน์เพราะว่ามันเป็นคดีกันถูกไหมคะ
แต่ทีนี้ประเด็นซึ่งมันเป็นข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมเนี่ย
มันดิฉันจะใช้คำว่าอะไรที่ที่มันจะเหมือนกับว่าเขาก็คงจะอยากอธิบาย
ความเข้าใจถูกหรือผิดที่มันเกิดขึ้นตอนนี้แท้จริงมันคืออะไร
แล้วมันคงต้องมีข้อมูลหลายชุดที่สนับสนุนคนที่อยากปฏิรูป
หรือข้อมูลที่สนับสนุนคนที่ไม่เห็นด้วยกับการปฏิรูป
พื้นที่แบบนี้ค่ะดิฉันนึกให้ไม่ออกว่ามันควรจะเป็นตรงไหน
เพราะว่ามีคนเคยแย้งว่าไม่ควรตั้งกรรมธิการในการพูดเรื่องนี้

คือเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้นะครับว่าเวลาร่างรัฐมนูลเข้าสู่การพิจารณาในวาระสองเนี่ย
มันก็จะมีการพินาตั้งแต่มาตราที่หนึ่ง
มาตราที่สองที่สามเข้าไปเรื่อย
นะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นใดที่เกี่ยวข้องกับมาตราต่างๆเนี่ยก็คงมีการพูดคุยในคณะกรรมาธิการ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ย
ผมได้ได้นำเรียนว่ามันเป็นเรื่องของข้อบังคับแล้วก็เป็นเรื่องของเหตุและผล เรื่องของกรอบการทำงานเนี่ย ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเรื่อง ที่ชัดเจนนะครับผมว่า เรื่องนี้สามารถสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้
ตามข้อบังคับของการประชุมรัฐสภานะครับ
เรียนถามความเห็นสั้นทั้งสองท่านนิดเดียวก่อนที่เราจะโฆษณาอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือว่าถามคุณประเสริฐก่อนค่ะคือว่าสมมุติถ้าเราเอาเฉพาะ
ถ้าเราไม่ได้ล้อไปกับถ้าไม่ได้ล้อไปกับรัฐธรรมนูญนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้โดยเฉพาะหมายถึงข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
ที่เป็นของผู้ชุมนุมเรียกร้องเนี่ยเรียนทราบว่ามีคนไม่เห็นด้วยนะคะ
แต่ประเด็นคือมันเป็นพื้นที่ที่น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วเรียนเข้าใจถูกต้องไหม
ถ้าในสังคมสักสังคมหนึ่งจะจะถกเถียงกันเรื่องเปราะบางสภาต้องเป็นพื้นที่นั้นถูกไหมคะ
ถูกต้องครับสภาเนี่ย เป็นที่แก้ปัญหา เป็นที่ที่ ตัวแทนของพี่น้องประชาชน
ทั้งสสและสวนี่เข้าไปแสดงความคิดเห็น

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารัฐสภานี่พูดไม่ได้
ผมยังไม่มองไม่เห็นที่ไหนเลยนะครับ

ซึ่งในอดีตมีการตั้งขึ้นมาหลายชุดเนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหา
ข้อวิกฤตขัดแย้งประเทศในหลายๆเรื่องได้ เพราะนั้นเนี่ย ค่ะ
เวทีรัฐสภาเนี่ยเป็นเวทีที่สำคัญแล้วก็ ผมคิดว่าเป็นเวทีตามกฎหมาย
เป็นเวทีที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ อืม
เป็นเวทีที่ปลอดภัยและเปิดพื้นที่กว้าง

ขอเพิ่มประเด็นเข้าไป เอาใจคนเป็นสอสอค่ะ
คือถ้าสภาเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันใช้ใช้วิธีการถามแบบ

คือถ้าสภามันเวิร์คจริงสภามันทำงานได้ดีจริงเนี่ย
คำถามคือทำไมต้องมีคณะกรรมการปรองดอง
ในเมื่อกลไกทั้งหมดที่มันออกแบบออกมาตามปกติ
ถ้าสังคมปกติมันต้องใช้ได้อยู่แล้วสิคะ

คุณผู้ชมคะขอมาเรื่องคณะกรรมการสมรรถฉันปรองดอง
ชื่อใดก็แล้วแต่แต่คณะกรรมการชุดนี้คุณต้องอาจก่อนค่ะ
คือทางรายการพยายามขอสัมภาษณ์ประธานชวนอยู่นะคะ

คือตกลงมันมันจะดีใช่ไหมคะ
เพราะว่าสอสอฝั่งรัฐบาลบางท่านก็ออกมาพูด
แล้วก็แบบดูน้องผู้ชุมนุมเขาก็คงไม่เข้าร่วม

โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อว่าดี
ที่ผมเชื่อว่าดีเพราะอย่างนี้เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
มีความขัดแย้งเกิดขึ้นไม่ว่าที่ไหนในสังคม
ระดับประเทศระดับชาติระดับภายในประเทศเนี่ย
ผมถามว่า ถ้าคนขัดแย้งแล้วว่าไม่คุยกันเนี่ย
มันก็หาข้อลงตัวไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันมีคนหนึ่งเรียกร้องมีคนหนึ่งเป็นผู้ถูกเรียกร้องนะครับ
ต่างฝ่ายต่างถ้าไม่มีโอกาสที่จะฟังกันไม่มีโอกาสจะคุยกันนะครับ
ไม่ช้ามันก็เกิดการเผชิญหน้ากันซึ่งผมคิดว่าทุกคนไม่เห็นด้วยนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นต้องหาทางคุยกัน
แต่วิธีการคุยเนี่ยมันมีหลายวิธี นะครับมันมีหลากหลายวิธี
เขาถึงต้องเรียนกันถึงว่าวิธีการนะครับแก้ไขปัญหาความขัดแย้งต้องเรียนกันในมหาวิทยาลัย
วิธีการบริหารงานแบบสันติวิธี

เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
การเปิดเวทีคุยกันเนี่ยดีแน่นอน

ขณะนี้ก็ถือว่าก็รอสถาบันพระปกเกล้า
เขาไปออกแบบมาดูว่าควรจะเป็นเวทีไหนอย่างไร
นะครับเพราะผมเชื่อว่าเวทีที่ออกแบบมาเนี่ย
มันมีหลากหลายรูปแบบจริงๆเพราะฉะนั้นต้องให้เวลาสถาบันพระปกเกล้าเขานิดหนึ่งนะครับ
ปัญหาก็คือเมื่อมันมีเวทีปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสฟังกัน

และฟังกันด้วยเหตุด้วยผลมากขึ้นนะครับ
ถ้าเผื่อเราไม่มีเวทีที่จะมาพบปะกันต่างคนก็ต่างฟังที่ตัวเองอยากฟัง
ตัวเองก็อยากพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูด
ก็เลยไม่มีใครฟังใครนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีใครฟังใครอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็ต้องยกระดับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวฉันถามถามอีกท่านหนึ่งก่อนค่ะคุณประเสริฐค่ะ

สงครามเนี่ยต้องจบด้วยการเจรจา อันนี้อันที่เป็นหลักการ
ทีนี้เนี่ยตอนเบื้องต้นเนี่ย รัฐบาลเนี่ยได้ได้เปิดตัวมาว่าเสมือนจะเป็นเจ้าภาพ
เมื่อรัฐบาลเป็นเจ้าภาพเนี่ย วันนี้เนี่ยเราไม่มีความมั่นใจ
เพราะรัฐบาลเป็นคู่ขัดแย้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนายกรัฐมนตรีนี่
ซึ่ง ทั้งพักร่วมฝ่ายค้านก็ดีทั้งผู้ชุมนุมก็ดีเนี่ย

ข้อที่สองก็แก้ไขลำนูน

ไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการดำเนินการดังกล่าวเลย
ต่อมานี่สถาบันพระปกเกล้าก็รับมา โดยมีอยู่สองทางเลือก
ทางเลือกที่หนึ่งก็คือ อ่าให้ กรรมการเจ็ดฝ่ายกรรมการเจ็ดฝ่าย
ซึ่งดูน้ำหนักแล้วเนี่ย มันน้ำหนักไม่เท่ากัน
น้ำหนักไปอยู่กับฝ่ายฝ่ายรัฐบาลขออนุญาตเรียนตรงนะครับ ได้ค่ะค่ะ
เรื่องที่สองก็คือการเชิญอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
หรืออดีตประธานรัฐสภามาให้ความเห็น
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพอเปิดประเด็นมาปุ๊บนี่ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ จากสสของซีกรัฐบาลเอง
ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ย รัฐบาลข้อแรกเนี่ยต้องสร้างบรรยากาศ
แต่วันนี้ผมดูบรรยากาศไม่ได้สร้างเลยนะครับตัวอย่างอะไร
วันนี้บอกนายกบอกถอยคนละก้าวนะ แต่ก็เดินหน้าจับกลุ่มผู้ชุมนุม
บางทีหมายจับเนี่ย จากหมายสาร โรงพักนั้นโรงพักนี้จับแล้วปล่อยแล้วก็เอาหมายสารไปจับ
อย่างนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเป็นการที่บรรยากาศมันก็เลย
ไม่เป็นที่น่าอภิรมในการในการที่จะ เกิดการเจรจาขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องนี้รัฐบาลเองเนี่ยต้องสร้างบรรยากาศ
เรียนถามเพิ่มเติมก่อนที่จะมาปิดท้ายที่คุณองอาจนะคะ
คือเอาอย่างนี้ถ้าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วการมีคณะกรรมการ

การมีคณะกรรมการกับการใช้สภาเนี่ย
คุณประเสริฐคิดว่าอันไหนน่าจะใช้ได้มากกว่ากัน
กับสถานการณ์และบรรยากาศและอารมณ์ตอนนี้นะคะ

ครับเพราะว่าวันนี้บรรยากาศอารมณ์ตอนนี้นะมันเลยเรื่องคณะกรรมการสมารณชัน

นี้เป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐมนูลแล้วที่กำลังเข้าสู่สภารัฐสภา
แต่ว่ามันจะช่วยลดทอนเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก
คือการได้ระบายหรืออาจจะได้แลกเปลี่ยนกันคุ้นชินที่จะเจอกันอย่างนี้ไหมคะ
ก็เข้าใจได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยเรื่องการแก้ไขรัฐมนูลเนี่ยผม
ผมเรียนว่าก็เป็นประเด็นหลักประเด็นหนึ่งที่ทุกฝ่ายเรียกร้อง

คือเดินทางจากนี้ต่อไปสิ่งที่น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนบรรยากาศได้คือวันที่สิบเจ็ด

ก็คือรัฐบาลเนี่ยหรือถ้าไม่มีการยื้ออีกนะครับ
ค่ะ ก็น่าจะช่วยได้

อาจคิดว่าอันไหนคะสภากับคณะกรรมการ
คืออย่างนี้ครับเรื่องแก้ไขรัฐมนูลก็ทำไปนะครับ
ดังนั้นผมคิดว่าไม่มีใครกัด น้ำหนักจะให้มากให้น้อยอย่างไรเนี่ย
ผมคิดว่าเรื่องนั้นมันก็ต้องเดินหน้าไป ค่ะ
ส่วนจะเดินหน้าได้เร็วได้ช้านั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ดูที่ว่าจะมีใครมายื่นอะไรต่ออะไรหรือไม่
แต่เมื่อกี้ที่คุณจอมขวัญถามผมเรื่อง
คณะกรรมการสมานฉันหรือคณะกรรมการปรองดองเนี่ย
จะชื่ออะไรก็ตามองค์ประกอบจะเป็นใครก็ตาม
ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับไม่ใช่เรื่องสำคัญนะฮะ

มันอยู่ที่ว่าคุณจะออกแบบอย่างไร

เห็นก่อนมีหลายแบบนะครับมีหลายแบบที่
การประชุมไม่ต้องมีประธานก็มีนะฮะเชิญทุกฝ่ายมาร่วมไม่ต้องมีประธาน
มีคนดำเนินการจัดให้มีการประชุมให้ได้นะครับและที่ประชุมว่ากันเองเลย
ก็มีนะครับมันมีหลายแบบหรืออีกแบบหนึ่งมีคณะทำงานมากลุ่มหนึ่งนะครับ
รับฟังจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง แล้วเอาข้อรับฟังเนี่ยนะครับ ค่ะ
มาเจรจากับทุกฝ่ายอันนี้ก็ทั้งสองฝ่ายสามสี่ฝ่ายกี่ฝ่ายก็ตาม
ไม่ต้องมาเผชิญหน้ากันอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็มี
รูปแบบกรรมการที่มีการเสนอก็มีแต่ว่าผมอยากจะฝากคุณจอมขวัญว่า
เรื่องกรรมการสมานฉันเนี่ยไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล

เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากวันประชุมสองวัน
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ใช้เวทีของพรรค เวลาของพรรค
มาพูดในฐานะหัวหน้าพักว่า

ว่าจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งบ้านเมืองยังไง

ควรจะมีเวทีให้มาพูดคุยกัน

เราคิดว่าน่าจะเป็นทางออกในการแก้ไขปัญหาประเทศ
เพราะฉะนั้นเราก็เสนอว่าประธานรัฐสภาควรเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้
พอประชุมสองวันเสร็จประธานรัฐสภารับเรื่องไปเสร็จปุ๊บ
ก็บอกให้สถาบันปกเกล้าคุณไปออกแบบมาหน่อย

ก็ตอนนี้ก็รอพระปกเกล้าว่าจะออกแบบมายังไง
หลังออกแบบมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าตอนนั้นเรามาดูกัน

ตอนนี้สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยยังออกแบบอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ
วันที่สิบเจ็ดคืออีกหนึ่งหัวเลี้ยวหัวต่อ
คือว่าการที่มีร่างรัฐมนุนเข้าเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ
แต่ว่าถ้าเราติดตามข่าวก็จะเห็นได้ว่า
ผู้ชุมนุมไม่ได้รอคณะกรรมการ
ที่สถาบันพระปกเกล้าออกแบบอยู่นะคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามีความคืบหน้าขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ